เพราะว่าในช่วงเทศกาลปีใหม่แบบนี้คนจองที่พักกันเยอะนะครับ
โรงแรมที่ถูกต้องตามกฎหมายก็ดีไป
คนเข้าพักก็มั่นใจแล้วก็ปลอดภัย
แต่ว่าปัจจุบันมีโรงแรมที่ลักลอบการเปิด

ทำให้รัฐสูญเงินไปเยอะเพราะว่าเขาไม่ลงทะเบียนไง

แฝงตัวเข้าไปพักในโรงแรมนั้น

ไม่ต้องใช้บัตรประชาชนเลยนี่เรื่องความปลอดภัยนะ

ไม่ต้องใช้บัตรประชาชนลงทะเบียนเข้าไปพักได้เลย

สมมุติถ้าเกิดเหตุการณ์อาทยากรรมหรืออะไรขึ้น
ไม่มีหลักฐานอะไรใช่ครับแล้วก็บอกว่าขอบินเพิ่มก็ได้นะ

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนค่ะคุณผู้ชมค่ะ อันนี้
สมมุติเราไปพักเราต้องเอาบินมาเบิกหน่วยราชการ

พันสอง เขาบวก แล้วที่เหลืออีกสี่ร้อยมาจากไหนอะ
และมันผลต่ออะไรอีกไหมภาษี

กระทรวงมหาดไทยตอนนี้ก็เลยมีนโยบาย

ให้ตลุ่มสวดใบอนุญาตทั้งหมดเลยนะครับ

เรื่องของอาชญากรรมเรื่องของเงินเข้ารัฐ

คุณรัชพรถามใช่ไหมที่ไหน พาไปลำพูนหน่อย ใช่ที่ไหนอยากรู้
เฉพาะกิจกรมการปกครองนำโดยนายนรงทิพย์สิริผู้มนวยการส่วนกำกับและตรวจสอบ
ร่วมกับฝ่ายปกครองของจังหวัดและก็ทหารเข้าตรวจสอบโรงแรมสองแห่ง
แต่เปิดรับนักท่องเที่ยวเข้าพักเสมือนโรงแรมทั่วไปที่มีใบอนุญาตนะครับ
แล้วก็ผลเสียอย่างที่บอกเลยครับภาครัฐเขาบอกว่า
ปีหนึ่งทั่วประเทศมีโรงแรมผิดกฎหมายไม่มีใบอนุญาต

แล้วก็ไม่มีภาษีนำเข้ารัฐเสียหายหลายสิบล้านบาทต่อปี
ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยนะฮะอีกประเด็นคือ
เพราะอย่างที่นครนายกที่บอกว่าทีมข่าวของเราแฝงตัวไป
ไปที่นครนายกนะครับสอบถามที่พักว่า
ต้องใช้หลักฐานอะไรไหมครับ เจ้าหน้าที่บอกไม่ไม่เป็นไรไม่เอาอะไรเลยค่ะ มาเลยเอาชื่อค่ะเอาชื่อค่ะ ค่ะ มาเลยมา
เบอร์โทรแค่นั้นนะคะก็ไม่ต้องใช้บัตรประจำตัวประชาชน
แล้วทีมข่าวของเราก็พอพักเสร็จบอกขอเบิกบินเพิ่มนะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวเขียนได้เลยค่ะ ได้ด้วยมันเพิ่มมาจากไหน
ใส่ค่าอะไรเข้าไป เออนะฮะเกินได้ไหม
ทั้งหมดที่สำคัญคือ ทีมข่าวบอกตกใจมากไม่มีการขอบัตรประชาชนไว้ได้ยังไง
หากเกิดอุบัติเหตุเกิดเหตุอาญากรรมขึ้น
จะสามารถสืบหาตัวบุคคลได้ยังไงทั้งคนทำแล้วก็คนเข้าพัก
มันยืนยันอะไรไม่ได้เลย เออนั่นสิครับ
หรือว่าคนไปก่อเหตุมามาพักที่นี่

ส่วนที่ลำพูนเองมีโรงแรมที่จดทะเบียนถูกต้องเพียง สี่สิบเก้า แห่งเท่านั้นนะครับ
แต่ยอดโรงแรมเถื่อนมีเท่าไหร่รู้ไหมคุณ เจ็ดสิบเก้า แห่ง

ส่วนสองโรงแรมที่เจ้าหน้าที่ตรวจสอบและทำผิดนั้นนะครับ
เจ้าหน้าที่ปกครองได้แจ้งข้อหาประกอบธุรกิจโรงแรมโดยไม่ได้รับอนุญาต
ซึ่งมีโทษจำคุกมากสุด หนึ่ง ปีปรับ สองหมื่น บาท แล้วก็ปรับอีกวันละ หนึ่งหมื่น บาท

เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองก็บอกจะกวดขันดูแลเข้มงวดต่อไป
แล้วก็กระทรวงมหาทัยโดยกรมโยธาธิการและผังเมืองได้ออกกฎกระทรวงผ่อนผันให้สามารถนำอาคารประเภทอื่น
มาขออนุญาตประกอบธุรกิจโรงแรมได้ตามเงื่อนไข
ซึ่งผู้ประกอบการต้องเข้าไปคุยกับเจ้าหน้าที่
และสำหรับผู้ประกอบการโรงแรมทั่วประเทศที่ยังไม่ยื่นขอใบอนุญาตให้เร่งดำเนินการโดยด่วน
อันนี้มันมาจากกรณีไหนอีกกรณีรู้ไหมคุณ

จำได้ไหมฮะอะไรนะผับอะไรนะที่เชียงใหม่

มาลินสกายเกิดเหตุที่ผับปรากฏว่าลามไปถึงโรงแรม
แต่ก็ถ้ามองเป็นข้อดีก็ดีนะคะ เพราะว่ามันเป็นการจัดระเบียบแล้วก็สร้างความ ปลอดภัยให้กับทั้งคนไทยเราเองนี่แหละ ใช่ครับ
รวมถึงนักท่องเที่ยวที่จะไปท่องเที่ยวด้วย